คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์ฆ่ากันตายที่พัทลุงนะคะคือช่วงค่ำเมื่อวานนะคะมีคนร้ายใช้ปืนลูกซองยิงชายวัยยี่สิบหกปีเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านนะคะตอนที่ยิงเนี่ยผู้เสียชีวิตเหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้านแล้วก็ยิงตอนที่กำลังคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่เลยอะเขาก็ล้มเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเนี่ยค่ะคือที่
จุดเกิดเหตุแล้วก็จุดที่พบศพนะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตภรรยาบอกว่าปกติสามีเนี่ยก็จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านแบบนี้หลังจากเลิกงานสามีเป็นช่างเชื่อมนะคะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าสามีไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ตำรวจก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไปสอบปากคำแล้วนะคะตอนนี้พื้นที่ที่เกิดเหตุอยู่ในอำเภอกงหรานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุริยันปาทการอายุยี่สิบหกค่ะก็ถูกยิงตอนที่คล่อมรถจักรยานยนต์
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเนี่ยมันเข้าที่กกหูด้านซ้าย
แผลเป็นกระจุกนะคะเพราะว่าเป็นการยิงในระยะใกล้
ในที่เกิดเหตุมีหมอนรองกระสุนตกอยู่สองอัน
มีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก
ที่เสาหน้าบ้านที่ต้นกล้วยข้างบ้านมีรอยถูกกระสุนปืนด้วยค่ะ
นี่นะคะหลักฐานทั้งหมดในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็เป็นจุดที่พบศพ
ภรรยาของผู้ตายนางนัทวาขำนุรักษ์อายุยี่สิบ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้กลับจากทำงานที่ไปทำงานเป็นช่างเชื่อม
ในพื้นที่บ้านหัวรังอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเธออยู่ในบ้านในวันเกิดเหตุอะ
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของสามีมาจอดแล้ว
พอรถจักรยานยนต์จอดปุ๊บเสียงปืนดังขึ้นปั๊บเลยอะค่ะเนี่ย
ดังปั้งขึ้นนัดหนึ่งเธอก็รีบออกไปดู
ปรากฏว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว
บอกว่าปกติสามีก็จะออกจากบ้านตอนเช้า
ไปทำงานรับจ้างเป็นช่างเชื่อมเหล็ก
กลับเข้าบ้านทุ่มกว่าแล้วเป็นแบบนี้ทุกวัน
ในบ้าน คือภรรยาบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันนะ
แล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่าสามีทะเลาะกับใคร

แต่ก็ยอมรับว่าสามีเสพยาบ้า
พอออกไปนอกบ้านก็ไม่รู้แล้วว่าไปมีเรื่องกับใครบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าสามีก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
พอเสียงปืนมันสงบอะค่ะเธอบอกว่าไม่ได้ยินเสียงรถ
ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์หรือว่าเสียงของผู้ก่อเหตุเลยนะ
ก็คือได้ยินเสียงปืนดังปั้งเธอออกมาดูคือสามีเธอตายแล้วเนี่ย
จากการตรวจสอบพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าผู้ก่อเหตุยิงออกมาจากในบ้านค่ะ
ยิงออกมาทางหน้าต่างค่ะเพราะเจ้าหน้าที่ไปเจอรอยเขม่าวดินปืน
วกกับวิถีกระสุนจากบาดแผลของผู้เสียชีวิตนะคะ
พร้อมเครื่องกระสุนปืนอีกจำนวนนึงซึ่งมันก็อยู่ในบ้านนะคะคุณผู้ชม

ตำรวจบอกว่าผู้ต้องสงสัยสามคน สามคนคือใครในอ่ำเหรียญนุ้ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นตาของผู้เสียชีวิต ในลุกมานขำนุรักษ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี น้องชายของภรรยาผู้เสียชีวิต
และ พ่อของภรรยาผู้เสียชีวิตไปสอบปากคำนะคะสามคนนี้คุณผู้ชม
เช้าวันนี้ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ต้นกล้วยที่อยู่ข้างบ้านนะคะตรงเนี้ยมันมีรอยกระสุนปืนนี่นะคะ
แล้วก็ที่กอกล้วยมันก็มีลักษณะเหมือนถูกตัดทิ้งไปอะ
คล้ายกับว่าจงใจตัดทิ้ง ตรงต้นกล้วยตรงตอกล้วยตรงเนี้ย
เหมือนกับมันมีร่องรอยว่ากระสุนปืนมันไปตรงนี้ด้วยแล้วก็มีรอยตัดทิ้งแบบแปลกๆแบบนี้ด้วย
ปรากฏว่าในต้นกล้วยเห็นไหมคะเจ้าหน้าที่พอเอาเครื่องไปไปสแกนดูมีเสียงตี๊ดขึ้นมา
เจอหัวกระสุนปืนหัวกระสุนปืนลูกซองอยู่หัวหนึ่งนี่ค่ะ
แนวทางการสืบสวนเนี่ยตำรวจก็เลยบอกว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นความขัดแย้งภายในครอบครัวหรือเปล่า
เพราะคาดว่ายิงออกมาจากในบ้านนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะคะ
ทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตก็นำร่างของผู้เสียชีวิตมาประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ก็คือฝังร่างไปแล้วนะคะช่วงเที่ยงวันนี้
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าดูหน่อย
บ้านหลังนี้ค่ะก็อยู่ในสวนยางพาราค่อนข้างลึกห่างไกลชุมชน
ช่วงค่ำคือมืดมากนะคะก็เจอญาติญาติที่มาจากตำบลอื่น
แต่ก็ไม่เจอเจ้าของบ้านญาติญาติก็คุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือเป็นตากับยายของภรรยาผู้เสียชีวิต
ภรรยาผู้เสียชีวิตก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปฝังละ
บ้านหลังเนี้ยอยู่กันหกคนก็คือมีตัวภรรยาของผู้เสียชีวิต
ตัวนายสุริยันผู้เสียชีวิตลูกเล็กสองคน
และตากับยายก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว ส่วนพ่อแม่น้องชายของภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ย
อยู่อีกหลังหนึ่งใกล้ใกล้กับอบตคลองเฉลิม
ระยะทางก็ห่างจากบ้านหลังนี้พอสมควร ทีมข่าวก็ไปถามญาติญาติของภรรยาผู้เสียชีวิตค่ะ
บ้านก็อยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรไปคุยกับนายแอนวัยหกสิบ
นางกัญญาวัยหกสิบเหมือนกันเขาก็เล่าว่าหกโมง
เมื่อวานนี้หกโมงเย็นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ก็รีบวิ่งไปดูเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตเนี่ยล้มไปแล้ว
ผู้เสียชีวิตก็นอนจมกองเลือดไปแล้วตากับยายของภรรยาผู้เสียชีวิต
เขาละหมาดอยู่ด้านบนบ้านนะคะ ผู้เสียชีวิตก็ไม่เคยก้าวร้าวใส่ญาติ
พ่อตาใช้ให้ทำอะไรทำทุกอย่างเลย แต่ถ้าถามว่าเขาทะเลาะกันภายในครอบครัวอะไรบ้างไหม
ญาติญาติเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันยอมรับแค่ว่าผู้เสียชีวิตเขาเสพยาเสพติด
ก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะไปทะเลาะอะไรกับใครข้างนอกหรือเปล่าแต่ก็เห็นว่าออกไปทำงานที่อำเภอเขาชัยสนทุกวัน

แล้วคนที่ตายเขาเป็นนิสัยยังไงคะ ครับมันดีเหมือนกันเนี่ยไม่
อัตยาใจดีแต่ว่า

เขาไม่อยู่กันปกตินี่อยู่

จบจบมา ไม่ใหญ่ว่า

ส่วนบ้านพ่อของภรรยาผู้เสียชีวิตก็ปิดเงียบค่ะ
ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครตอบแต่จริงแล้วน่าจะมีคนอยู่ด้านใน
นักข่าวของเราบอกแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ต้องถามตำรวจล่ะค่ะว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทางตำรวจสพกงหราให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าคือตอนนี้
เรียกคนมาสอบปากคำห้าคนแล้วนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยตำรวจบอกว่าเขายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูล
แต่ก็รู้มาว่าเขาทะเลาะกันบ่อย
ผู้เสียชีวิตเอาเงินที่หามาได้ไปเสพยาเสพติดจนหมดเลย
ญาติฝั่งภรรยาผู้เสียชีวิตเช่นคุณตาวัยเจ็ดสิบเนี่ย
พ่อตานะคะรวมถึงน้องชายภรรยาเนี่ย

ก็จะส่งไปตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมที่กองพิสูจน์หลักฐานเก้า

ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
และไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรกันแน่